อารมณ์ก็ต้องเย็นนิดนึงค่ะโดยเฉพาะอาชีพบริการ
เพราะว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาสั่งออเดอร์เยอะมากสั่งอาหารเยอะ
แล้วเกิดการโต้ตอบกันในลักษณะที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นนะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อคุณเมย์โพสต์เรื่องนี้บอกเมื่อวานตอนเย็น
บอกว่าสั่งอะไรเยอะแยะรอเป็นชั่วโมงรอไหมคือมันก็จะมีอินบล็อกสำหรับคุยกันได้
เธอตอบกลับไปบอกว่าถ้าคุณไม่พอใจคุณก็ให้คนอื่นรับงานสั่งเยอะเพราะจะกิน
คุณดู คุณ ดูออเดอร์ คุณดูออเดอร์ น้ำตกเนื้อก็มา นะคะน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ เดี๋ยวน่ากินทั้งนั้นเลย เมนู ฮะ
นี่ค่ะคือการโต้ตอบกันนะคะคือไม่จบปรากฏพนักงานตอบกลับมาทันควัน
เป็นคำที่ไม่สุภาพสักเท่าไหร่ เป็นอวัยวะเบื้องต่ำอะค่ะ นะคะ อืม อ่า
โลโก้ข่าวเย็นไทยรัฐอาจจะบังอยู่นิดนึงนะคะในประโยคสุดท้าย
ซึ่งมันทำให้เป็นประเด็นเนี่ยแหละค่ะนะคะ ไม่แค่เปิดเปิดคำถามแรกมา
มันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณแล้วอะสั่งอะไรเยอะแยะ
คือเขาบอกว่าถ้าคุณไม่รับคุณให้คนอื่นรับไปนะคะแต่ว่าคำที่ตอบกลับมาเนี่ย
มันไม่สุภาพเนี่ยค่ะเราก็ยังต้องเบลอเพราะว่ามันเป็นคำที่ไม่สุภาพ
บริษัทรับทราบแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือเรื่องแบบนี้เนี่ยคนที่ร่วมอาชีพเดียวกันเขาบอกว่าโอ้ทำแบบนี้เสียเรื่องเลย
เสียระบบหมดเลยคนอื่นที่มารยาทดีมีอีกเยอะแยะนะคะ
ทำให้พนักงานคนอื่นเนี่ยพลอยแย่ไปด้วย
ถูกมองไปในทางที่ดีไม่ดีไปด้วยนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะทุกอาชีพมันมีทั้งคนที่เป็นมืออาชีพและไม่มืออาชีพ
คือถ้าเจอไม่มืออาชีพก็จะตอบแบบนี้ค่ะแบบไม่สุภาพนะคะ